เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะชายหาดนาจอมเทียนในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีอ่วมหนักค่ะ
เพราะว่ามรสุมมีการพัดขยะจากทะเลเกยขึ้นฝั่งทำให้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมสิ่งมีชีวิตตามแนวชายหาด
รวมไปถึงทัศนียภาพของการท่องเที่ยว ที่บริเวณแนวชายหาดฝั่งพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ
มีมรสุมคลื่นลมอย่างรุนแรงโหมเข้าซัดชายฝั่ง
ส่งผลกระทบต่อชาวประมงและสิ่งแวดล้อมตลอดแนวชายหาด โดยเฉพาะชายหาดนาจอมเทียนค่ะ
ได้รับผลกระทบจากขยะมูลฝอยจำนวนมาก ถูกคลื่นซัดเกยติดชายหาดเป็นแนวยาวนับกิโลเมตรนะคะ
ทำลายทัศนียภาพของการท่องเที่ยวอันสวยงามของหาดทรายอีกด้วยค่ะ
ผลกระทบดังกล่าวนี้นะคะยังส่งผลในเรื่องของระบบนิเวศ
ทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลง และก็ยังทำให้เกิดการแพร่กระจายของสัตว์ชนิดต่างๆของต่างถิ่น
นอกจากนี้นะคะขยะที่มีการล่องลอยอยู่ในน้ำยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
สร้างความเสียหายให้กับเรือหรือว่าเครื่องมือทางการประมง
อีกทั้งส่งผลกระทบต่อจำนวนสัตว์น้ำและการทำการประมงค่ะ
ตลอดจนผลกระทบต่อการท่องเที่ยวทำให้คุณค่าของแหล่งการท่องเที่ยวลดลง
ซึ่งขยะเหล่านี้ที่ปรากฏนะคะล้วนเกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น
ขยะเหล่านี้ที่ปรากฏนะคะถือว่าเป็นขยะทางทะเล
เป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือมนุษย์ที่ตกลงไปอยู่ในทะเล
ไม่ว่าจะด้วยการจงใจทิ้งหรือว่าการปล่อยปะทิ้งขว้างโดยไม่ตั้งใจ
รวมไปถึงเครื่องมือการประมงและวัสดุที่เกิดจากกิจกรรมการขนส่งทางเรือ

เทศบาลตำบลนาจอมเทียนได้มีการเตรียมนำกำลังเจ้าหน้าที่
เข้าทำการจัดเก็บฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาสวยงามดังเดิม
เพื่อเป็นการฟื้นฟูแนวชายหาดและหาดทรายต่อไป
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ